มีเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่ลำปางคุณผู้ชมครับ
หญิงวัยห้าสิบห้าปีเขาก็ออกไปหากบหาเขียดตามทุ่งนานะ

ทีนี้พอไปเนี่ยไม่รู้ว่าทุ่งนาที่นี้
เขามีการปล่อยกระแสไฟฟ้าป้องกันหนูนายไม่ให้กินข้าวของเขา
ปลูกข้าวไว้โดนไฟช็อต
เสียชีวิตเลยคุณผู้ชมคาที่เลยฮะนี่แหละ
เป็นสภาพศพนะฮะตำรวจสพห้างฉัดลงพื้นที่ตรวจสอบ
หญิงเสียชีวิตกลางทุ่งนาครับที่บ้านโอ่งทะล้าตำบลปงยางคกนะฮะที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง
มีก็ไปพบศพนางสาวบัวผัดอุตมาอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับนอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณคันนาลักษณะนอนตะแคง
มือข้างหนึ่งถือเขาเรียกว่าคล้องนะใส่กบก็กำแน่นเลยครับบริเวณเสื้อของผู้ตายมีร่องรอยถูกไฟไหม้
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบลวดยาวสักประมาณ สามสิบ เมตรขึงเอาไว้รอบนาก็เก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
จากการสอบปากคำนายอินทรศรีคำวังอายุ หกสิบห้า ปี เจ้าของนาข้าวเนี่ยนะคะ บอกว่าตนเองปลูกข้าวเหนียวไว้ สาม ไร่ และอีก สอง สัปดาห์ก็จะเก็บเกี่ยวแล้วนะ
ซึ่งที่ผ่านมามีหนูแล้วก็สัตว์อื่นเข้ามากัดกินข้าวก็ได้รับความเสียหายก็เลยนำลวดมาขึงเอาไว้รอบนาข้าว
แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อป้องกันหนูนามากินข้าว ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้ขึ้นฟังเสียงเจ้าของนากันหน่อยค่ะ ครับ
ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะญาติของผู้ตายเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่ากลางดึกที่ผ่านมาเนี่ย

บริเวณจุดเกิดเหตุมีฝนตกหนัก
นายอินทรนางสาวอินทรจึงออกไปจับกบจับเขียดเพื่อนำมาทำเป็นอาหาร
แต่ว่ารุ่งเช้าเนี่ยแหมก็ยังไม่กลับบ้านนะญาติญาติก็เลยสงสัยแล้วก็พยายามที่จะออกตามหาตัว
จนกระทั่งมาพบว่าเป็นศพไปซะแล้ว
จริงก็คงเป็นคนในระแวกใกล้เคียงกันแหละแต่ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมีเจ้าของนาที่มีการเอารวดไปขึงแล้วก็ปล่อยกระแสไฟไว้ก็เลยทำให้เสียชีวิต
ถ้าทำแบบนี้ต้องบอกชาวบ้านด้วยแล้วกันเนอะจะได้ปลอดภัยทุกคน